เมื่อวานนี้โอ้โหอโศกแลนแดนรถติด

คราวนี้พี่ตูนกลับมาคอนเสิร์ตนี้จะมี ยี่สิบห้า ยี่สิบหก มกราคมนะคะ
แต่เมื่อวานนี้แถลงวันแรก เห็นว่าแกรมมี่แทบแตก
คุณผู้ชมคนไปรอคิวตั้งแต่หกโมงเช้า
ปรากฏว่าบัตรขายหมดสองรอบภายในสี่นาที

คนรอหน้าจอจะซื้อไม่ทันนะคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งคอนเสิร์ตคันนี้ชื่อคอนเสิร์ตนับหนึ่งถึง
ขนเพลงเก่าตั้งแต่ยุค นี่นับยังไม่ถึงเจ็ดเลยมั้งขายหมดแล้วเนี่ยบัตร
หมดแล้วจ้ะคุณผู้ชมเอามาโชว์จัดเต็มค่ะ
พี่ตูนก็ยังหล่อปั้วมากนะคะ
ไปดูโชว์สักเล็กน้อยสนั่นแกรมมี่จริงเมื่อวานไปชมเลยค่ะ
ก็ต้องบอกว่าทั้งสี่หนุ่มนะคะก็ยังเป็นขวัญใจนะคะ

และอีกหนึ่งเรื่องนะคะเรื่องคอนเสิร์ต

ครั้งนี้มันพิเศษตรงที่บัตรของทุกคน

จะส่งต่อให้กับโรงพยาบาลที่ขาดแคลนทั่วประเทศ
ก็มันยิ่งทำให้เราปลื้มใจเข้าไปใหญ่
นะคะปลื้มใจกันแล้วก็มาเคลียร์กันนิดนึง
ดราม่านะคะจตุลมิตรจำได้ไหมคะ
ที่แปลอักษรตอนแรกเป็นภาพของน้องมารีแฟนกันนพัฒน์นะคะ
แล้วก้อยก็คือไปโพสต์ตอนแรกนึกว่าเป็นตัวเอง
ก็คือมีคนแชร์ก็ไปบอกว่าเป็นคุณก้อย
คุณก้อยเขาก็เลยมาโพสต์ถามอยู่เหมือนกันว่าหน้าคล้ายก้อยหรือเปล่า

ก็น้องสวนกุหลาบก็แปลกสอนไม่รู้พี่ตูนกับพี่ก้อยในวันสุดท้ายด้วยนะคะ
เป็นการแบบว่าเขาอะไรแก้คืนให้นะคะ
งานนี้พี่ตูนจะว่าไงไปฟังสัมภาษณ์เลยค่ะ

ก็มีคนส่งมาแบบเอ้ยรูปก้อยนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเออเหรอเหรอเหรอเออเออดีจังอะไร
ผมไม่รู้นะเพราะผมก็คิดว่าเขาส่งมาบอก
แล้วเป็นอาจารย์ด้วยเป็นอาจารย์ที่สวนกุหลาบ

แล้วก็พี่ก้อยก็เป็นสะพ้ายเด็กสวนเหมือนกัน